คุณผู้ชมค่ะเรื่องดราม่าเอ่ยเรื่องการเมืองเอ่ยโอ้ยมันเครียดนะคะ
เดี๋ยวเราขอให้พักความเครียดไว้ก่อนมาที่คนนี้เลยค่ะพี่หม่ำจกมกนะคะ
มีหนังเรื่องใหม่มาแล้วค่ะสำหรับนักแสดงและผู้กำกับคนนี้นะคะ
เจ้าของค่ายบ้างไฟฟิล์มค่ะก็ได้เลิกดีเมื่อเช้านี้นะคะ
ทำพิธีบวงสวงเปิดกล้องรักเลยร้อยเอ็ดโดยคว้านักร้องลูกทุ่งสาวค่ะ
ธัญญาอาสยามมาเป็นนางเอกของเรื่องนะคะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีบ๊าสมรักแล้วก็คุณนกกัญญนัทค่ะ
คนนี้คือภรรยาสุดที่รักของคุณหน่งชาช่านะคะ
ซึ่งแปลงโฉมมาสวยเช็คเลยนะจนใครเนี่ยเรียกว่าป้าไม่ได้เลยนะคะ
ว่าแต่จะเฮฮาเบอร์ไหนเดี๋ยวไปดูลีลาการสัมภาษณ์กันเลยค่ะ

เอออย่ายิ้มฟันปลอมร่วง
อีกคนนึงครับน้องแจ๊กกี้ก็นางเอกอีกคนนะครับ

บอกว่ามีหนังเรื่องหนึ่งจะให้เล่นเล่นหน่อยไหมล่ะ
พี่แจ๊คบอกว่าเออได้เลยเล่นเลยนะคะ

รักเลยร้อยเอ็ดก็รอดูกันได้นะคะ